นครปฐมนี่แหละจะไปอีกวัดหนึ่งวัดดังไม่แพ้กัน
วัดกลางบางพระ ค่ะ อ่านะครับ หลวงพ่อสมหวัง
หลวงพ่อสมหวังฮะที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมครับ
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เมื่อสักครู่นี้คือหลวงพ่อสมหวังพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์
ปางมารวิชัยสูงสามสิบเมตรแน่นะฮะเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่สุดของ
จังหวัดนครปฐมและเป็นที่เคารพบูชาของชาวบ้านใน
อำเภอนครชัยศรีนะฮะในจังหวัดนครปฐม
รวมถึงจังหวัดใกล้เคียงด้วยชาวบ้านเนี่ย
การงานการเงินขอโชคขอลาบกับองค์หลวงพ่อสมหวัง
พอประสบความสำเร็จดั่งใจหมายก็จะกลับมาแก้บน
จากการพูดคุยกับนักแสวงโชคนะครับนางสาวสิริวัลอายุสามสิบห้าปี
ท่านเป็นแม่ค้านะท่านเล่าบอกว่าโอ้มาจากเมืองชนนะ
มาจากชนบุรีนะมากับเพื่อนคือมากราบขอพร
องค์หลวงพ่อสมหวังคือจริงตั้งใจตั้งนานแล้ว
บอกจะมาตั้งแต่ก่อนโควิดระบาดอดสองปีได้แล้วสินะฮะ
กระทั่งโควิดเบาแล้วเนี่ยนะฮะก็เลยมากราบไหว้ขอพร
วันนี้จึงถือโอกาสมาขอโชคขอลาบพออธิษฐานขอพรเสร็จปั๊บ
คุณผู้ชมฮะได้เลขอะไรเดี๋ยวคุณผู้ชม
พี่เขาดูหน่อยนะพี่ศิริวัลขอดูหน่อยนี่โชว์แล้วโชว์แล้ว
และจากการพูดคุยกับพ่อค้าลอตเตอรี่พี่ถามจริงเหอะ
งวดนี้เลขไหนมาเลขไหนขายดีเขาบอกหก
กับแปดหกอันนี้ผมเล่าตามข้อเท็จจริงที่เขาบอกมานะ คือ เป็นเลขอะไรอะ เหรอฮะ

บ้านเลขที่วัดอะ เออเป็นเลขที่ของวัดเออรวมถึงอายุของหลวงพ่อสมหวังสามสิบหกปีนะฮะตอนนี้เหรอที่นี่ไม่ อ๋อ
ไปหาแล้วต้องไปหาที่อื่นที่นี่เกลี้ยงแผงครับ ครับ ผม หมดแล้วเหรอฮะ ไม่ทันแล้ว